มีคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะโพสต์เอาไว้ในเพจฮักอำนาจเจริญ
ในข้อความบอกว่าแม่ขอรับบริจาคช่วยเหลือค่ารักษาลูกชายค่ะ
เพราะถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายอาการสาหัส

ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้ามิถุนายนที่ผ่านมานะคะ

มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยค่ะ
รุมทำร้ายร่างกายนายสิทธิชัย
จันทบาลหรือในแจ๊คอายุยี่สิบห้าปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่งนะคะ

ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา

คุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดสมอง
แล้วก็ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากค่ะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคุณแม่นะคะ

คุณแม่บอกว่าอาการล่าสุดตอนนี้ก็คือ

ร่างกายส่วนอื่นขยับไม่ได้เลย
กระโหลกและคออักเสบขั้นรุนแรง
อยากจะขอความเป็นธรรมให้ตำรวจ
จับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีด้วยค่ะ
ลูกแล้วมันมันมันว่าเป็นลูกเจ้าของแล้วนะ
คือเราเราทำมาตายไปแล้วนะเมืองช่วงเดียวคือมาขึ้นมาถึงมาขึ้นนะ

อยากให้พ่อแม่พ่อแม่ของคนหลายที่ทั้งหลายสิบกว่าคนที่มาลุมมาเบิ่งสภาพ
ลูกแม่จอดนี่เป็นยังไงมันเป็นยังไงอะนะ
เขามาเบิ่งสภาพแล้วเขาเป็นยังไงเขาคือเฮ็ดใด
จะหูว่าพ่อกับแม่มาเบิ่งไปว่าลูกเขาทั้งหลายคนน่ะ
คือเฮ็ดกับลูกแม่ได้จังซี่นะทั้งที่บ่ได้เกลียดแค้นกันมาก่อนคันซ้ำพอใจนี่แม่แม่อยากเอาค้อนน่ะ ทุบทุบคนทุกคนเลยนะที่มันเฮ็ดลูกชายแม่ให้มันแบบเดียวกันอยู่สภาพเดียวกันมันสิฮู้ว่าความรู้สึกของแม่เขากับ
ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้พบกับนายชาวลิตเปล่งเติม
ผู้เห็นเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
เป็นช่วงที่ประมาณเที่ยงคืนตัวเขานั่งอยู่ร้านฝั่งตรงข้าม
ยงว่าแบบเสียงเขาแบบเหมือนคนตีกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยออกออกมาดูหน้าร้านก็แบบมีพี่เป็นกลุ่มของพี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับเขาก็ น่าจะสิบกว่าคนได้นะพี่เพราะมันเยอะ
ทีมข่าวได้เดินทางไปสอบถามกลุ่มเพื่อน
ที่ไปกับนายแจ็คในวันเกิดเหตุนะครับ
เพื่อนของนายแจ็คบอกว่าน่าจะเกิดจากการเข้าใจผิดเรื่องผู้หญิง
ซึ่งวันเกิดเหตุเขาและเพื่อนอีกสี่คนรวมถึงในแจ็ค
พากันไปกินข้าวมีผู้หญิงที่เป็นเพื่อนในกลุ่มไปด้วย
แล้วขอให้พาไปนั่งต่อที่ร้านเหล้า
จากนั้นอีกฝ่ายที่อ้างว่าคบหากับผู้หญิงคนดังกล่าวได้เข้ามาหาเรื่อง
ซึ่งกลุ่มพวกเขาก็พยายามอธิบายว่าไม่ใช่แฟนกันเป็นเพื่อนกันเฉย
แต่อีกฝ่ายไม่ฟังพาพวกมาล้อมก่อนจะออกจากร้านแล้วก็รุมทำร้าย
ก็เลยพากันตามหาแจ็คก็ตอนสุดท้ายก็เลยมาเจอแจ็คอยู่ในสภาพนั้น
ทีนี้เราก็เลยตามให้สองเรื่องนะคะ
หนึ่งก็คือความคืบหน้าทางคดีสองก็คือเรื่องของการรับบริจาคค่ะ
เรื่องทางคดีตำรวจสพเมืองอำนาจเจริญบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างออกหมายเรียก
คนที่ก่อเหตุมาสอบปากคำรวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
จากการสอบถามร้อยเวรเจ้าของคดีนี้นะคะก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
กลุ่มวัยรุ่นที่รุมทำร้ายบางส่วนติดต่อขอเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
แต่ยังไม่ได้มามอบตัวเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าจะเร่งติดตามคดีนี้
เพื่อนำตัวคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้ทั้งหมดนะคะ
ส่วนเรื่องของการบริจาคช่วยเหลือนะคะเรื่องของค่ารักษาพยาบาลที่คุณแม่ร้องขอความช่วยเหลือมา
ก็ได้ให้บัญชีธนาคารเอาไว้แบบนี้นะคะธนาคารกรุงไทยสาขาอำนาจเจริญ
ชื่อบัญชีนางบุญล้อมจันทบาลเลขบัญชี สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ นะคะ
ตามที่หน้าจอขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะ